ถามถามความรู้สึกตอนตอนจับได้เบอร์สามครับ คิดเรื่องแบบว่าต้องชูสามนิ้วไหมครับ ครับ
คิดนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าสวย
คิดมากเลยว่าโอ้โหมันเหลือตั้งสามเบอร์แล้วทำไมเราจับมันเหลือ
ตอนผมจับผมจับเป็นคนที่ สิบสอง มันเหลือเบอร์ สาม เหลือ สิบสอง เหลือ สิบ
ผมคิดใจเอ๊ะถ้าได้เบอร์สามทำไงวะแล้วมันก็ได้จริงๆก็มานั่งคิด
จะชูไงถึงไม่เป็นประเด็น คือผมว่าชูไงก็เป็นประเด็นอยู่แล้ว เพราะว่าพอมันเป็นเบอร์สามแล้วเป็นยิ่งเป็นผมด้วย
เป็นสกลทีโอเคไปเลยก็ง่ายดีจริงๆผมว่าชูได้ทุกแบบ
เพราะผมคิดว่าพวกสัญลักษณ์เนี่ยมันไม่ได้ผูกขาดโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ผมอยากจะให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องทั่วไป
ซึ่งใครก็จะใช้ได้ไม่ได้ไม่ได้ผูกมัดกับกลุ่มไหนๆนะครับ
เราก็ต้องทำใจเพราะผมก็คิดจริงว่า
มันคงไม่สามารถทำให้ใครมาชอบเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คงมีคน
ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนั้นที่สิ่งที่

แต่ละคนผมคงไปห้ามไม่ได้ครับ
ผมว่าตอนผมเป็นรองเนี่ยมีคนมีคนประสานงานผมเยอะมาก
บางทีส่งเข้ามาใน เฟซบุ๊ก หรือแฟนเพจให้ผมช่วย

หรือเฉพาะกปปสหรือเฉพาะอะไรก็ตามคือเราเป็นผู้ว่าของทุกคนให้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาไม่ happy กับเราบางครั้งก็อาจแสดง
คือถ้ามันไม่เกินเลยมากแล้วผมก็เฉยๆปล่อยผ่านได้ครับ
ผมอยู่ในวงการการเมืองเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครมา
น่าจะรวมๆ สิบหก สิบเจ็ด ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์เป็นทั้งสสแบบเขตเลือกตั้ง
แล้วก็เป็นรองผู้ว่าได้บริหารเมืองมาสี่ปี
ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งที่น่าจะหาได้ยากในผู้สมัครหลายๆคนครับ
ผมจะรู้ว่าอะไรที่อยู่ในอำนาจกรทมอันไหนทำได้ไม่ได้
ซึ่งมันจะสะท้อนไปถึงนโยบายของผมเพราะว่าสังเกตนโยบายผมอาจจะไม่หวือหวามาก
แต่มันจะเป็นนโยบายที่มันทำได้แน่ภายใน สี่ ปี เพราะผมไม่อยากจะเสนออะไรไปแล้ว
ถึงเวลามันย้อนกลับมาที่ผมแล้วว่าเอ้าเสนอแล้วทำไม่ได้
ด้วยความเป็นรองเนี่ยมันไม่ได้รับผิดชอบทุกอย่าง
มันรับผิดชอบเฉพาะที่ท่านผู้ว่ามอบหรือว่าเฉพาะหน้างานที่ผมรับผิดชอบ
แต่ปัญหามันร้องมาทุกเรื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ผมทำไม่ได้เนี่ยผมก็เก็บไปละ
ผมจดไว้แล้วว่าในอนาคตถ้าผมมีโอกาสมาทำเนี่ยผมจะทำอะไร
ซึ่งตลอด สี่ ปีเนี่ยผมก็เก็บมาหลายๆเรื่อง ซึ่งหลายๆอย่างก็ออกมาเป็นนโยบายที่ที่ผมเสนอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้แล้วพร้อมที่ว่าสมมติผมได้รับการเลือกตั้งเนี่ย
ผมพร้อมทำงานต่อได้เลยทันทีครับ
สิ่งแรกที่ผมจะทำเลยคือเรื่องของงบประมาณ
ต้องเรียนว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะงบประมาณเยอะ แปดหมื่น ล้านนะครับ
แต่ว่าเป็นเงินเดือนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยมีผู้ว่าคนไหนที่คิดจะหาเงินเพิ่มเอง
ทั้งที่ศักยภาพของกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถหาเงินได้นะครับ
มันกิจการอย่างเช่นขยะอย่างเงี้ย
กฎหมายพรบกทมให้กรุงเทพมหานครจัดการขยะ
แต่ก็เปิดช่องให้เราสามารถให้เอกชนทำได้

ปีหนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายเงินไปประมาณ สี่ห้าพัน ล้าน

ถ้าเราเอา สี่พันห้าร้อย ล้านเนี่ยเก็บเอาไว้

และสี่พัน สี่พัน ห้าพัน ล้านเนี่ยสามารถเอาไปทำงบประมาณอีกเยอะแยะมากมายได้
ผมคิดว่าคนที่เป็นผู้ว่าที่ดีและทำทันทีเนี่ย

เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีก็จะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น